ติดตามตื่นฟื้นฝันกับผมกอล์ฟทัศนัยโค้ดทองครับ
คุณผู้ชมครับรัฐบาลใช้งบประมาณอย่างมหาศาลครับ
ในการมาดูแลเรื่องของโครงการช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน
หรือบางคนเรียกว่านโยบายประชานิยมก็คงจะไม่ผิดนะครับ
แต่บอกว่างบประมาณเหล่านี้มันมาจากการกู้เงินทั้งนั้นนะฮะ
ข้อมูลจากสำนักบริหารหนี้สาธารณะหน้าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
รัฐบาลเป็นหนี้อยู่กว่าเก้าล้านล้านบาทครับ

โครงการที่เห็นผลอย่างชัดเจนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งปัจจุบันอยู่เฟสที่ห้าแต่มาดูว่าที่ผ่านมาห้าเฟสเนี่ยมันมีระยะทางอย่างไรกันบ้างเฟสแรกมันเกิดขึ้นตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคนละครึ่งเฟสที่หนึ่งแต่มีเสียงเรียก
ร้องให้ทำต่อก็เป็นเฟสสองเฟสสามเฟสสี่เฟสห้าเรื่อยมา

ทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อครับมีเงินเอาไปใช้จ่ายนะฮะ
ประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่ง
ร้านค้าไหนมีคนละครึ่งขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ
ปัจจุบันคนละครึ่งดำเนินมาถึงเฟสที่ห้าแล้วนะครับ
เฟสที่ห้าณปัจจุบันนี้มีคนใช้สิทธิ์อยู่กว่า ยี่สิบสามล้านแปดแสนคนคุณผู้ชมครับ
แล้วเงินที่มีการหมุนเวียนอยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท
แบ่งเป็นประชาชนจ่าย หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท
แล้วรัฐบาลจ่ายสมทบเข้าไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนะครับ
แล้วคนละครึ่งนั้นจะใช้ไปถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
แต่จะต่อหรือไม่อันนี้ยังไม่ทราบต้องดูท่าทีของรัฐบาลต่อไป
แต่ใช่ว่าคนละครึ่งจะมีเสียงชื่นชมอย่างเดียว
เริ่มมีเสียงบ่นตามมาเพราะอะไร
ร้านค้าที่ร่วมโครงการเริ่มมีการถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
ทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ทำให้คนที่เข้าร่วมโครงการนี้ต้องถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
แล้วการออกมาช่วยแบบนี้มันคือเป็นมาตรการที่ตั้งใจช่วยและได้ผลจริงหรือไม่ไป
ฟังเสียงของพวกเขาพร้อมกันครับ คือว่าหนึ่งเราก็ขายอยู่เงี้ยจะเอาไหนมาเสียภาษี รายได้ก็อย่างมากก็ วันนึง กำไรอย่างน้อยก็พันนึงพันกว่าบาทอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต่ถ้าเราไม่เอาคนละครึ่งมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับเราก็อยู่ไม่ได้ ลูกค้าส่วนมากถ้ามีคนละครึ่งเขาเขามีกำลังซื้อถ้าโดนจริงๆผมก็ยอมอะยอมให้เขาฟ้องถ้าผมไม่มีตังค์อยู่แล้วอย่างมากหาเช้ากินค่ำ
ซื้อของหมดไปซื้อของหมดไปอย่างนี้
ถึงว่าจะให้ผมเอาเงินมาเป็นแสนมาเสียภาษีผมไม่มี

คุณจะช่วยประชาชนหรือคุณจะเหยียบประชาชนแค่นั้นแหละ

คุณขึ้นแล้วคุณมาเก็บภาษีนี่อย่างนี้ก็เรียกช่วยเหรอ?
อย่างนี้ไม่เรียกว่าช่วยอะไรทับถมเลยนะเนี่ย
ขายไปใช้ไปขายไปใช้ไป
ไม่ได้ขายเก็บนะขายกินนะทุกวันนี้
ขายมีประทังชีวิตไปวันแค่นั้นแหละ

แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเรามีรายได้เราก็ต้องเสียภาษีคุณผู้ชมครับ

คุณบรรยงพงพาณิชย์เนี่ย
เป็นประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินพัฒระ
พูดกับเรื่องของนโยบายนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจ
ฟังพร้อมกันกับคุณอรัชพรชราดลครับ
ประชานิยมขอโทษบางอันก็แค่แจกเงินไป

ก็ยังดีนะ แต่ช่วยได้ระยะสั้นเท่านั้น

ต้องพยายามหาประชานิยมที่สร้างผลิตภาพด้วย

ประชานิยมที่ดีที่สุด
ในนโยบายสาธารณะในรอบหลายสิบปี
ก็คือโครงการสุขภาพทั่วหน้า สามสิบอ่า
บาทเนี่ย เพราะเพราะมันทำให้ ภาค ของผู้ที่ บาทบัตรทอง
ขาดแคลนเนี่ยเขาสามารถที่จะ
เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องของผลิตภาพโดยรวม
สุขภาพดีผลิตภาพก็สูง
และเวลาไม่ต้องห่วงเรื่องของปัญหาสุขภาพ
เขาก็เอาทรัพยากรไปทุ่มในอย่างอื่นได้
เช่นการศึกษาลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งอันนั้นเป็นประชานิยมที่ดีมากๆ

อย่างเช่นจำนำข้าว ก็ เป็นประชานิยมที่ทำลายผลิตภาพด้วย ซ้ำไป ทำให้เกิดการบิดเบือนในเรื่องของทรัพยากร ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นประชานิยมอย่างที่บอกมีทั้งดีและไม่ดี
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่า
หนี้สาธารณะมันก็คือการหยิบยืมของทรัพยากรอนาคต
มาใช้ปัจจุบัน แล้วก็ต้องเป็นภาระของคนอนาคต
เพราะฉะนั้นครับหนี้ที่สำคัญก็คือ ทำยังไงที่จะทำให้คนในอนาคต
มีผลิตภาพเพิ่มขึ้น แล้วเพราะเขาต้องรับภาระ
เพราะฉะนั้นการใช้หนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
แล้วโชคดีนะครับ ประเทศไทยถือว่ามีวินัยการคลัง
ต่อเนื่องมายาวนาน เพราะฉะนั้นหนี้สาธารณะในระดับปัจจุบัน
สำหรับผมผมคิดว่าไม่น่ากังวลยังเพิ่มได้อีก
แต่ต้องเพิ่มอย่างที่พูดนะเพิ่มอย่างมีประสิทธิภาพ
เอาไปใช้ให้เกิดการส่งผลในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
นี่เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากคุณบรรยงเท่านั้น

สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝันครับ
ถกปัญหาประเทศเพื่อหาทางออกกันกับแขกรับเชิญของเรา
ทั้งเจ็ดท่านจากหลากหลายวงการนะครับ
แล้วคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนความเห็นได้นะฮะ
เราจะมีงานนี้ สิบเก้า ตุลาคมนี้วันพุธหน้าแล้วนะครับ
ห้ามพลาดกับไทยรัฐฟอลัม สองพันยี่สิบสอง ตอนตื่นฟื้นฝัน
สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝัน
เราจะคุยกันทั้งแง่มุมของเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็เรื่องของสังคมนะฮะ
ติดตามกันต่อวันจันทร์กับตื่นฟื้นฝันวันนี้ผมทัศนัยโค้ดทองสวัสดีครับ